ใช่ค่ะพาไปดูความสดใสนะคะของการทำความดีของกู้ภัยเมืองสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัย
เขามีการสร้างเพลิงกันแดดกันฝน
เพราะมีสุนัขสุนัขสามแม่ลูกลัดหลงมา
ไม่รู้จะไปอยู่ที่ไหนนะคะสงสารก็เลยสร้างเพลิงแบบนี้ให้ค่ะ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยสวรรคโลกกำลังช่วยกันนำป้ายไวนิล
ทำเป็นเพลิงให้กับสุนัขสามแม่ลูกได้หลบแดดหลบฝนค่ะ

ขณะที่ทั้งสามตัวยืนหลบฝนอยู่ใต้ต้นขนุนกลางซอยเทศบาลดำริห้า
ตำบลเมืองสวรรคโลกเป็นสุนัขสีขาวทั้งสามตัวเลยนะคะ
หน้าตาน่ารักทีเดียวนะคะ มีด่างๆด้วยนะคะ

สุนัขตัวลูกที่เป็นเพศเมียตาบอดหนึ่งข้าง
ทั้งสามตัวน่าจะพลัดหลงมาจากที่อื่นนะคะ

เจ้าหน้าที่พยายามจะนำไปเลี้ยงไว้ที่ศูนย์กู้ภัย
แต่ว่าสุนัขทั้งสามตัวไม่ไปค่ะ
เพราะว่าเขากลัวคนไม่ยอมเข้าใกล้
เจ้าหน้าที่ก็ต้องคอยดูแล

เพื่อความอยู่รอดของทั้งสามแม่ลูกนะคะ

สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมค่ะ
คุณนิคมพ่วงหงษ์รองหัวหน้าศูนย์พิทักษ์
ประชากู้ภัยสวรรคโลก
หมายเลขโทรศัพท์นะคะ ศูนย์ แปด ห้า สี่ ศูนย์ ศูนย์ สาม สาม สาม สี่ ศูนย์ แปด ห้า สี่ ศูนย์ ศูนย์ สาม สาม สาม สี่ ค่ะ ครับ
ใครที่อยู่ในเขตพื้นที่ใกล้นะคะที่สวรรคโลกนะคะ

เขาทำเพลิงไว้เขาให้อาหารไว้แบบนี้

จริงแล้วต้องพาเขาไปอยู่ในที่ที่ปลอดภัยหน่อยนะครับ